ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เพลงที่หนึ่งนะครับ

เป็นเพลงของคุณยอดรักสลักใจ

เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่

ลงชื่อผู้แต่งนะครับว่าคุณกริจภูวนาศแต่มีบางข้อมูลนะครับ
อันนี้มันน่าจะมีส่วนร่วมด้วยกันส่วนร่วม
นะครับก็เป็นเพลง ของคุณยอดรักนะครับ
ที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับอย่างคุณหมาน้อยนะครับ
ผ่านเพลงที่หนึ่งไปได้อย่างสวยงาม

หมดจดสะอาดเรียมเละเรไร
คุณหมาน้อยเนี่ยเราแซวอะไรเธอเยอะไม่ได้เพราะว่าเธอเป็นนุ่มหวาน

หวานเรียบร้อยแต่งงานหรือยังนะพี่หมาน้อย

ภรรยาพูดพูดเยอะไหมคะ ภรรยาพูดแทนครับ
เราก็เลยเออ เออแค่นี้ เออ

ภรรยาก็นั่งอยู่ตรงนี้ไงคะ แม่คุณสมศรีนี่ล่อแหลมเหลือเกิน

ไม่สนใจแล้ว เขาไม่ใช่ ทำไมคะ
คนธรรมดา เขาคน บ้า เขาเป็นคนยังไง คะ ไม่ เดี๋ยวนะคุณว่าเขาคนบ้า คุณเป็นคนปกติเหรอคะ เล่นเองด้วย เองอะ

ของคุณหมาน้อยนะครับไปกันเร็วแรงเท่นะครับ
ครับผม มูลค่า หกพัน บาทนะครับมาฟังอินโทรกันก่อนเลยนะครับ
อินโทรเพลงที่สองเพลงมาเลยครับ

เป็นจังหวะดนตรีคล้ายเพลงไทยเดิม เป็นเพลงไทยเดิมครับ
ก็มีรอยยิ้มอยู่บนหน้า

เข้าทางอีกหรือเปล่าไม่รู้
คุ้นหูครับ คุ้นหูครับนั่นแน่คุ้นหูนะ

ใครหนอใครลิขิตใช่ไหม
ภาพร พิรม ลูกไก่ไปเกิด

มาดูกันเลยดีกว่าเพลงที่สองนะครับ

จะเล่นหรือจะหยุดครับ
บ

ที่สองนะครับคุณหมาน้อยตกลงที่จะเล่นนะครับ
แล้วก็แน่นอนครับตัวช่วยจากอีซูซู

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คุณจะลุกไม่เอาไม่พูด ไม่พูด และท่านผู้ชมทางบ้านที่มี
อย่ารอช้าค่ะเล่นเกมกับพวกเราค่ะ ครับ

มาดูกันครับเพลงที่สองมูลค่า หกพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
ขอให้โชค ดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
องหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงานแต่ง กัน
คนรวยแบ่งโอ้ยมาแย่งแฟนฉัน หัวใจมันสั่นเหมือนใครบาง
หันขวดใจ ใจ
จะขาดแล้วเอ่ยใจจะขาดแล้วเอ่ย
นอนไม่หลับจับใจ เต้นไวเหมือนมีใครเคียน ตี
มองอีกครั้งเห็นเขานั่งจูจี
ขอ ใครกันนี้ช้ำอย่างพี่มีบ้างไหม ใจจะขาดแล้วเออ
ใจจะขาดแล้วเอ่ย
มองเขาดับ ไฟ นอน กอดหมอน
นึกแล้วนอนหลับมือตา
ตรงนั้นนวลตรงโน้นนิ่มตรงนี้แข
ขอ ให้
ใจจะบา แล้วต่

ใจจะขาดแล้ว
ย

ใจจะขาดแล้วเอ่ย

ไม่เคย เหรอฮะ

พิษนะฮะ มาดู

น้อยร้อง ได้หรือว่า
ร้องผิดครับ อืม

ใจ

คุณ

ใจจะขาดแล้วเอ้ย

นี่คือฤดูใบไม้

ฤดูใบไม้ โอ้เยอะเลย

เดี๋ยวผมเฉลยชื่อเพลงนะครับแน่นอน
ชื่อเพลงกับนักร้อง คงจะไม่ พลาดนะครับใจ จะขาด

ของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ
เป็นเพลงที่ฝีมือการแต่งของครูลบบุรีรัฐนะครับเป็น
เป็นครูเพลงที่มาแต่งร้องให้คุณสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ย

เพราะว่าคุณสอนเพชรไม่เคยร้องเพลงทำนองไทยเดิมแบบนี้

มันเป็นคำที่แหมถ้าไม่สังเกตไม่ใช่รายการของเราที่เราจับผิดตรงเนื้อเพลง จริงๆนะครับใช่ก็ ค่ะ
ร้องเพลงประกวดอะไรทั่วไปอาจจะไม่ซีเรียสไม่สติ๊กตรงนี้เท่าไหร่
แต่ของเราค่ะรายการร้องได้ให้ล้านต้องร้องถูกทุกคำ
เป็นการเคารพต่อครูเพลงทุกท่านที่ได้แต่งเพลงเอาไว้

บางทีบางทีท่านมาฟังเพลงของตัวเองทำไมไปร้องเพลงเราเป็นอย่างนี้ไปก็มี
แต่ว่าคุณหมาน้อยก็มีความมั่นใจในเพลงนี้นะตัวช่วยก็ยัง

วันนี้ตัวช่วยไม่มีใครใช้เลยแล้วก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับคุณหมาน้อย ครับ
ก็เป็นบุคคลคุณภาพอีกคนในวงการลูกทุ่ง
วันหนึ่งเราอาจจะเห็นเพลงของคุณหมาน้อยเนี่ย ศิลปินดังเอาไปร้องดังขึ้นมา ก็ได้
มีอะไรกล่าวสักเล็กน้อยไหมคะคุณหมาน้อยอยู่กันมาหลายสัปดาห์เหลือเกิน
ดีเป็นรายการที่แฟนเพลงลูกทุ่งนักร้องลูกทุ่งทุกท่านเนี่ยที่เอานำเพลงต้นแบบมามาร้อง
ก็ได้รู้ว่ามันคืออะไรเป็นความจริงเนื้อจริงมันเป็นยังไง
ครูเพลงเขาก็จะได้ชื่นใจครับ
โชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน
ก็ต้องขอขอบคุณจริงนะครับ คุณหมานน้อยนะครับขอบคุณมากครับ ค่ะ

ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ เพราะว่าเธอนั้นเป็นมันเป็นรอง เลื่อนรอง ต้อนรับด้วยนะคะสำหรับ

ค่ะ

ดูสิเหมือนหมากระเป๋า ร้องได้ให้ล้าน